เจาะแจ๊ริมจอ พาไปส่องความฮาบ้า
ศิลาชัย พี่เปิ้ลนาคอน and family ไปไหนเฮฮา
เนี่ยพอลืมพอซันรูทมาแล้วก็อย่างเงี้ย
ห้ออะไรวะเนี่ย น่าเกลียดมากเลยเนี่ย อุ๊ยตายตาย
กำลังมองหน้าพี่จูนเพลิน
ทุกรูขุมขนนี่ครีมหรือสีเอา
ดีค่ะพี่เปิ้ลเอ๊ะดูไปดูมาว่าน้าคุ้นเหมือนใครนะ
อืม ชัดเลยค่ะ ชัดเลย เหมือนไหมอะคะ คุณผู้ชม
เจาะแจ๊ริมจอ